คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้น่าตกออกตกใจนะครับ
เพราะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบ้านพักคนชรา
แต่ปรากฏว่าพังงะเลยฮะ
เข้าไปสภาพเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูนะ

เขาบอกโอ้โหเป็นบ้านพักคนชราเถื่อน
และอีกอย่างหนึ่งสภาพภายในเนี่ย
มันไม่ได้มาตรฐานสาธารณสุขเลย
นี่ครับคนที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ย
ก็มีทั้งตำรวจกองกับการสี่กองบังคับการปราบปรามความผิด

แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นี่เข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์นะฮะ
เลขที่ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ถนนฉลองกรุง
แขวงลำปลาทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
หลังได้รับการร้องเรียนว่าศูนย์แห่งนี้ดูแลคนชราไม่ถูกสุขลักษณะนะครับ
โดยพบคนชะลาในศูนย์รวม สิบเจ็ด ท่าน
อยู่ด้วยกันในสภาพที่แออัดและสถานที่นะคุณ
สถานที่ไม่ระบายอากาศนะฮะ
สอบถามผู้ดูแลนะฮะผู้ดูแลก็บอกว่า
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคนชะลาห้าคน
เป็นสาวชาวไทยสองคนแล้วก็เป็นชาวเวียดนามและกัมพูชา
เป็นชายสองคนหญิงหนึ่งคนช่วยกันดูแลคนชะลาที่นี่
โดยมีเจ๊เมี่ยงเป็นผู้ว่าจ้างให้มาดูแลคนชะลาเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
นี่ครับเบื้องต้นนะจากการตรวจสอบนะคุณนะ
ก็พบว่าอาคารแห่งนี้มีการลักลอบเปิดเป็นสารที่ดูแลผู้สูงอายุ

ที่ก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่ภาพความเป็นอยู่ชวนน่าตกใจนะครับ
เนื่องจากสภาพภายในอาคารซุดโทรมอย่างหนัก
ไม่เหมาะสมกับการเป็นที่อยู่
ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุจริงนะคุณนะ
ผู้สูงอายุหลายท่านอยู่รวมกันในห้องเดียว

เศษซากสิ่งของก่อสร้างนะคุณ

ฝ้าเพดานโครงเหล็กอะไรมันถูกลื้อออกมา

แต่ว่าผู้สูงอายุคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าต้องอยู่แบบนี้
แล้วอยู่รวมกันแบบแออัดมันไม่ระบายอากาศนะคะ
ตอนแรกที่ดิฉันเห็นภาพดิฉันคิดว่าเป็นสถานที่ร้างคุณ
โอ้โหไม่ร้างเนี่ยเอาคนแก่มาอยู่อะคุณ
นั่นน่ะสินี่ภาพนี้ภาพนี้ที่เห็นตอนแรก
นั่นบนเตียงนั่นมีคุณตานะ
นอนอยู่นะ นอนอยู่ฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุ
ในสถานที่นี้แล้วนะฮะทำการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ตรวจเจ้าหน้าที่ในศูนย์ด้วยนะที่ต้องตรวจหาเชื้อด้วย
สำหรับเจ๊เมี่ยงเนี่ยเจ้าของศูนย์ดูแลผู้สูงอายุตรงนี้นะฮะ
ตกเป็นข่าวเมื่อปีหกสี่นะครับ
เปิดศูนย์ดูแลคนชะลาเถื่อนในจังหวัดฉะเชิงเซา
แล้วพบว่าคนชะลาและเจ้าหน้าที่ติดโควิด สิบเก้า ทั้งศูนย์

เรื่องนี้เดี๋ยวทางสาธารณสุขหรือหน่วยงานว่ายังไง
แล้วก็คนชะลาจะได้รับการดูแลอยู่ที่ไหน
ลูกหลานต้องไปตามติดเรื่องนี้ยังไงนะฮะ